คุณผู้ชมครับแสดงความคิดความเห็นต่อเรื่องราวในสายตรวจโซเชียลมาได้นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของลายศักดิ์นะฮะ
ที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งมีความตั้งใจจะไปบวช
แต่ว่าด้วยตัวเขาเองมีลายศักดิ์ทั้งตัวแล้วก็ที่ใบหน้าด้วย
ปรากฏว่าพระท่านไม่ให้บวชนะครับ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าอยากจะเป็นคนดีสักครั้งหนึ่ง
อยากจะไปขอบวชกับวัดแห่งหนึ่งที่คลองสี่จังหวัดปฐุมธานีแต่เจ้าอาวาส
นั่งอยู่แบบนี้นั่งคอตกแบบนี้ด้วยบอกว่า เสียใจนะคะ เนี่ยแหละฮะอืมครับ
ข้อความของเจ้าตัวเขาบอกว่า
ไม่ยอมให้บวชเนรระบุหลักใหญ่ใจความเป็นคนบาป
เจ้าคณะอำเภอท่านไม่ให้บวชคนสักลายที่หน้าบวชไม่ได้
ตั้งใจบวชเนรเป็นคนดีก็ไม่ได้
แล้วก็มีข้อความตัดเพาะบอกว่าไม่เข้าใจเลย
ว่าพระต้องการให้เราเป็นคนแบบไหนคนเลวอย่างตัวเอง
ต้องการถือธรรมะเป็นคนดีห่มผ้าเหลืองแต่ก็ไม่ได้บวช
เพราะสักลายเต็มตัวทำไมพระไม่มองที่ใจและความตั้งใจ
ขอให้ช่วยกันแชร์กันหน่อยนะครับไม่ให้บวชพูดกันดีก็ได้
ทีมข่าวภูมิภาคไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปพบกับพระครูมงคลกิจจารักษ์
เป็นเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดมงคลพุการามด้วย
อยู่ที่คลองสี่ปฐุมธานีนะคะพระครูมงคลกิจจารักษ์บอกว่า
ต้องขอทำความเข้าใจก่อนว่าในหลักของพระพุทธศาสนา
บุคคลที่ครบอายุบวชจะต้องมาอยู่ที่วัด
เพื่อที่จะเป็นผ้าขาวกันก่อนนึกภาพออกไหมคะ
แล้วก็ต้องมาท่องบทคาถา

ใช่ค่ะก่อนที่จะบวชต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะคะ
แต่นี่ถึงเวลาก็จะบวชกันเลยหมายถึงผู้ชายที่ตัดเพาะเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีลายศักดิ์ที่หน้าบอกว่า
ถึงเวลาก็อยากจะบวชก็จะบวชกันเลย
ถือเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
คนที่จะบวชต้องมีร่างกายครบ
และที่สำคัญต้องดูเกลี้ยงเกลา

ถามว่านุ่มสักลายที่มาขอบวชทำผิดหรือไม่

แต่ที่อัตมาไม่สามารถบวชให้ได้
เนื่องจากเขาได้ศักดิ์ทั้งตัวรวมถึงใบหน้า
อาตมาจึงใช้ดุลพินิษฐ์ของตัวเอง
ตัดสินใจว่าไม่สามารถให้บวชได้
ส่วนเขาจะไปบวชที่วัดอื่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
พระที่บวชแล้วออกไปบินทบาทสักลายทั้งตัวศักดิ์ที่หน้าด้วย
ญาติโยมที่ไหนจะกล้าใส่บาทนะคะ
ถ้าเข้าใจในหลักธรรมะการทำความดีไม่จำเป็นต้องบวช
เพียงแต่ยึดหลักคำสอนของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มีสติก็นับว่าประเสริฐแล้ว
ดังนั้นคนที่จะบวชต้องคิดและไตรตรองให้ดี
ไม่ควรเอาความด่างพร้อยมาทำให้ศาสนามัวหมอง
อาตมาไม่มีอคติกับหนุ่มคนนี้
แต่อยู่ที่ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
อาตมาในฐานะผู้ปกครองสงฆ์
ดุลพินิษฐ์ที่กล่าวมาทั้งหมด
ตัดสินใจไม่ให้บวชค่ะ

ดูเหมือนจะเป็นเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
จากการวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมไม่ดูที่ใจ
ทำไมไปดูที่รอยสักเท่านั้นถึงตัดสินใจไม่ให้บวชแบบนี้นะคะ
มีเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งถูกโพสต์ในเฟซบุ๊กเหมือนกันนะครับ
เป็นภาพพระสงฆ์นั่งล้อมวงฉันชาบู
และภาพที่คล้ายกับการนั่งดื่มสุราด้วยนะคะ
พร้อมกับข้อความตอนหนึ่ง
คนสักลายคนเลวไม่ได้บวช
แต่สิ่งในรูปนี้คืออะไรช่วยตอบได้ไหมครับ

คนเราจะศักดิ์หรือไม่ศักดิ์ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
ใครจะด่าก็ด่าไม่แคร์
ผมคิดว่าคนที่มีรอยสักก็เป็นคนครับ
สังคมจะไม่ให้คนไม่ดีกลับตัวเลย
หรือวัดอื่นต้อนรับผมก็มี
แต่สงสัยว่าคนเราบวชได้เป็นบางวัดเหรอครับ
ใครชอบก็ช่วยแชร์ด้วย
วงเล็บจากหน้าลาย อืมครับ